แน่นอนเราทราบกันดีว่าทางด้านของสมุทรสาครตอนนี้ล็อกดาวน์ไปแล้ว
แต่ก่อนล็อกดาวน์เนี่ยเริ่มมีข่าวเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
มีแรงงานต่างด้าวแรงงานต่างชาติชาวเมียนมาจำนวนมาก
เหมารถตู้ซึ่งคนไทยเป็นคนขับจากสมุทรสาครให้ไปส่งที่ด่านแม่สอดจังหวัดตาก
เพื่อหวังว่าจะกลับประเทศซึ่งเป็นกลุ่มที่มีทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย
แต่แรงงานเหล่านี้ยังไม่รู้ว่าเขาติดโควิดหรือเปล่า
ทำให้ทางด้านของที่ด่านพรมแดนแม่สอดเนี่ย
เขาต้องเอาทั้งคนขับรถตู้แล้วแรงงานเหล่านี้ไปกักตัวเพื่อตรวจว่าเป็นโควิด สิบเก้า หรือไม่
บรรยากาศที่เห็นคือที่บริเวณประตูหน้าด่านพรมแดนถาวรแม่สอดแห่งที่สอง
เชิงสะพานมิตรภาพไทยเมียนมา
ที่บ้านวังตะเคียนใต้ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก

มีการวางกำลังประจำจุดตรวจสกัดบนถนนมุ่งหน้าเข้าด่าน
เพื่อขอตรวจค้นรถตู้โดยสารทุกคันที่นำแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมา
เป็นร้อยร้อยคนไปส่งเอาไว้ที่ลานจอดรถนะครับ
พบรถตู้แบบเหมามาสามคันคุณผู้ชมแล้ว
ขนแรงงานสัญชาติเมียนมาจากสมุทรสาครเนี่ย
ไอ้พื้นที่การระบาดเนี่ยมาทั้งหมดสิบเก้าคน
โอ้โหอันนี้สุ่มเสี่ยงชาวตากนี่กำลังหวั่นอยู่เพราะว่า
แรงงานทั้งหมดออกจากสมุทรสาคร
ก่อนจังหวัดจะมีการประกาศล็อกดาวน์จังหวัดนะครับ
ล่าสุดเนี่ยมีการนำตัวแรงงานทั้งสิบเก้าคนไปอยู่ในโซนพิเศษ
แยกออกไปจากแรงงานต่างด้าวอื่นปกติอีกกว่าแปดสิบคน
ที่มาจากกรุงเทพแล้วก็อีกหลายจังหวัดทางภาคกลางของไทย
ก่อนจะประสานส่งตัวแรงงานทั้งหมดไปยื่นเรื่องขอข้ามแดนที่พรมแดนแม่สอด
ให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดเมียวดีนำตัวกลับไปต้นทาง
เพื่อส่งเข้าศูนย์กักตัวของเมียนมา โดยผ่านการตรวจคัดกรอง ค่ะ
ระหว่างประเทศอย่างเข้มงวด ส่วนคนขับรถตู้ที่เอาแรงงานเหล่านี้มาเนี่ย
เป็นคนไทยทั้งสามคนเนี่ยตอนนี้ถูกกักตัวอยู่ในสเตจควารันที
ที่อำเภอแม่สอดแล้วก็ตรวจร่างกายแล้วก็ให้ดูอาการสิบสี่วัน
ว่าคนขับรถตู้ทั้งสามคนมีไข้มีอาการติดโควิดหรือเปล่า
ตอนนี้ฝ่ายความมั่นคงของแม่สอดต้องเพิ่มการตรวจสกัดกลุ่มแรงงานเหล่านี้
ซึ่งอาจจะมีการลักลอบข้ามแดนไปมา
รวมทั้งตั้งจุดตรวจคัดกรองคนขับรถขนแรงงานต่างด้าวทุกวัน
ที่ขับมาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคของจังหวัดตากเนี่ยนะฮะ
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด
แล้วก็ลักลอบขนแรงงานเถื่อนข้ามประเทศด้วยนะครับ